แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
หลังจากที่รัฐบาลก็มีการรณรงค์
เรื่องของการลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะ

คนเอาแบบอุปกรณ์ต่างมาใช้ในการซื้อของที่เซเว่น

แล้วมันก็กลายมาเป็นประเด็นดราม่า
แต่ทีนี้ค่ะเมื่อร้านสะดวกซื้อ
หรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยคือเขาไม่ได้แจกถุงพลาสติก
ก็มีเพจนึงเขาไปลงรูป
แล้วก็แชร์บอกว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
ไปซื้อของที่ร้านชำดีกว่าไหม
คือหมายถึงว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการช่วยอุดหนุน
ร้านขายของชำร้านเล็กให้เขาอยู่รอดอยู่ได้ด้วย
คือตอนนี้มีการโจมตีว่าการที่ไม่แจกถุงพลาสติก
ถือว่าเป็นการผลักภาระให้กับผู้บริโภคหรือเปล่า
เพราะร้านค้าก็ถือว่าประหยัดค่าถุงไป
แต่ก็ไม่เห็นจะหาอะไรนะที่บรรจุสัมภาระต่างมาทดแทนถุงพลาสติกเลย
แล้วอีกประเด็นนึงที่สำคัญคืออ้าวห้างร้านต่างเนี่ย
คือบางทีขายขายถุงผ้าในราคาที่มันแพงเกินไป
แล้วผู้บริโภคเองเขาก็ไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการเลี่ยงได้
คือต้องซื้อเพราะฉะนั้นฉันไม่มีถุงใส่ของ
ก็เลยถูกโจมตีเรื่องนี้นะผลักภาระให้กับผู้บริโภคนะครับ
ทีนี้ในเพจรถซิ่งประเทศไทยก็มีการโพสต์รูปภาพ
เป็นร้านสะดวกซื้อคู่กับร้านขายของชำคุณผู้ชม
แล้วก็ระบุข้อความแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ถ้าไปร้านสะดวกซื้อคือหมายถึงเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยแล้วไม่มีถุงใส่
ทำไมไม่หันเข้าร้านขายของชำข้างบ้านล่ะ

บางทีเศษบาทนึงเนี่ยป้าแกที่ขายของชำเนี่ยนะยังลดให้เลย
หรือว่าไม่จริง คนก็ไปกดไลค์กันเยอะค่ะ ครับ
คนแสดงความคิดเห็นเพียบแล้วก็แชร์อีกเป็นหมื่นกว่าครั้งเนี่ยนะคะ
มันก็มีกระแสดราม่าแหละทั้งเห็นด้วยทั้งไม่เห็นด้วย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ไปเดินทางไปเลยนะ
อยู่ที่ตลาดมโนรมที่ชัยนาธ
ร้านนี้เขามีแนวคิดแบบนี้คุณสืบสกุล
สนับสนุนนโยบายลดใช้ถุงพลาสติก
คือเขาก็เห็นประโยชน์แหละเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม
อย่างเฮียซื้อเนี่ยเฮียซื้อเขาเป็นเจ้าของร้าน
เฮียก็บอกนะบอกว่าร้านเฮียเนี่ยนะ
แจกถุงผ้ารณรงค์ให้ลูกค้าเปลี่ยนพฤติกรรม
ในการใช้ถุงไม่ใช้ถุงพลาสติกแล้วเนี่ย
มาใช้ถุงผ้าเฮียเนี่ยแจกถุงผ้าให้กับลูกค้ามา

โอ้แจกเลยเหรอฮะ ครับ แจกเลย คือทั้งปีเนี่ยแจกไปอุ้ยหลายร้อยใบอะ
แต่เฮียบอกว่าเอาจริงนะหนู

เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเอาถุงผ้ากลับมาใช้ซ้ำเนี่ย
ไม่เยอะประมาณไม่ถึงร้อยละห้าเลย
ทีนี้เฮียก็จำเป็นต้องเอาถุงหิ้วถุงหูหิ้วมาใส่ให้กับลูกค้า
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเฮียซื้อบอกว่าน่าจะใช้เวลา
ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ย นานเหมือนกัน ครับ
จาก สาม ปี ห้า ปีเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานี่แหละ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็จะเห็นว่า
ตอนที่เราเปลี่ยนจากใช้ใบตองมาใช้ถุงพลาสติก

คือเฮียซื้อก็ไปเปรียบเทียบถึงสมัยก่อนนู้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะคือแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเปลี่ยน
เพื่อความสะดวกสบายมันอาจจะเปลี่ยนได้เร็ว
แต่การห้ามใช้ถุงพลาสติกแล้วให้เอาถุงผ้ามาเอง
มันไม่ใช่การเพิ่มความสะดวกไงคุณสืบสกุล
มันเป็นการลดความสะดวกมันอาจจะใช้เวลานานไหม
ในการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะอย่างตลาดชุมชน
อันนี้เฮียซื้อเขาก็สะท้อนภาพตลาดชุมชนนะ
คือต้องง้อลูกค้าเพราะลูกค้าเองก็ต้องการความสะดวกสบาย
เอาฟังมุมมองของเฮียหน่อยค่ะ
โครงการนี้ไม่สูญเปล่า น่าจะได้
ไม่ศูนย์นะแต่มันก็ใช้เวลา
ต้องใช้เวลา ครับ ชาวบ้านเราลองลองลองลองดู ผมว่ามัน นานนะครับ
ก็ผมขายตั้งแต่สมัยใบตองอะ แล้วมาเป็นถุง
แล้วตอนนี้จากถุงเนี่ยจะ เปลี่ยนไม่ให้เขาใช้อะ ง่ายไหมล่ะ
นี่ไงเฮียบอกว่าเฮียอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่าน
ตั้งแต่ใบตองมาเป็นถุงพลาสติกตอนนั้นอาจจะเปลี่ยนได้เร็ว

แต่ตอนนี้จากถุงพลาสติกมาเป็นถุงผ้ามันลดความสะดวกไง
เลยต้องใช้เวลาแต่เฮียก็ยืนยันนะ
เฮียยังไม่ลดความพยายามที่จะแจกถุงผ้าให้กับลูกค้า
แล้วอยากกระตุ้นให้ลูกค้าใช้ถุงลดการใช้ถุงพลาสติก
เพราะว่ามันเป็นการสร้างขยะให้กับประเทศ
นี่ตอนที่ไปซื้อของก็นี่ค่ะเอาของใส่ถุงผ้าแบบนี้
ก็ต้องช่วยกันนะถือว่าเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะ
พวกเราบางทีก็ลืมนะลืมเอาถุงผ้าออกมาจากบ้าน
เวลาไปซื้อแล้วผมก็หอบของเลยไม่รับถุงพลาสติกนะฮะ